หลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่านักฟุตบอล
ซึ่งเป็นนักฟุตบอลของตำรวจด้วยเนี่ยนะครับ
กระทำการอนาจารย์ล่อลวงเยาวชนหญิง
ซึ่งกระแสข่าวก็มีการเปิดเผยกันมาเป็นแบบนี้
ล่าสุดนี้นะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นย้ำแล้วนะครับ
ออกมาเตือนนักฟุตบอลที่เป็นข้าราชการตำรวจว่า
อย่าทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง
รวมถึงได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อที่จริง

พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พูดถึงกรณีที่นักฟุตบอลในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
กระทำความผิดฐานล่อลวงเยาวชนหญิงไปกระทำอนาจาร
โดยบอกว่าได้เรียกหน่วยงานในสังกัดที่เกี่ยวข้องมาประชุมและกำชับ
ขออย่าทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียชื่อเสียง
โดยยืนยันว่ามีกระบวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามขั้นตอนนะครับ

ทรงพลวัฒนชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
นั้นระบุว่าหน่วยงานต้นสังกัดอยู่ระหว่างตั้ง
คณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงกรณีของสิบตำรวจตรีอาทิตย์
ดาวสว่างนักฟุตบอลสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดและนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีว่าล่อลวงเยาวชนหญิงไปกระทำอนาจารซึ่งต้องใช้เวลาตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกระยะหนึ่งแต่หากสืบสวนพบว่ามีการกระทำความผิดจริงจะเข้าข่ายผิดวินัยร้ายแรงก็จะมีโทษสูงสุดถึงขั้นปลดออกพร้อมยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวนั้นไม่ได้ทำให้ภาพพจน์ของตำรวจและสำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติเสียหาย เพราะเป็นการกระทำส่วนบุคคล ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ